มาถึงแล้วค่ะท่ากาศยานานาชาติเบตง
เดี๋ยวจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเมษายนนี้
ในนามโซโลแกนว่าสวรรค์บนดินสนามบินเบตงค่ะ
อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศ
ให้ทราบก่อนที่จะออกไปทำงานกันแล้วค่ะ
หลายคนเกาหัวแกรกเอ้าบอกร้อนทำไมฝน
คุณผู้ชมทำใจไว้เลยว่าถ้าหน้าร้อนมาเมื่อไหร่เนี่ย
จะเกิดพายุฝนฟ้าขนองหรือที่เรียกกันติดปากว่าพายุฤดูร้อนนั่นแหละค่ะ
ก็เกิดจากปัจจัยอากาศต่างเดี๋ยวเราให้ดูข้อมูลกันเพิ่มเติม
ดูจากภาพเมฆดาวเทียมนะคะจากกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ย
จะเห็นว่าเวลาณปัจจุบันเรียลไทม์เนี่ยนะคะ
มีกลุ่มเมฆปกคลุมอยู่บริเวณตอนกลางของประเทศเห็นไหมคะ
แถบภาคกลางตอนล่างภาคใต้ตอนบนภาคตะวันออก
หรือแถบจังหวัดที่ติดกับทะเลนะคะ
ช่วงนี้จะมีโอกาสเกิดฝนเนื่องมาจากว่ามีห่อมความร้อนเนี่ย
ปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะคะรวมไปถึงมีลมค่ะ
ลมพัดมาจากทางใต้ก็คือลมทะเลนั่นแหละคุณผู้ชม
หอบเอาความชื้นมาปะทะกับความร้อนพื้นที่ความร้อนเนี่ยมีความชื้นสะสมอยู่
ความชื้นที่ว่าหมายถึงความรู้สึกอบอ้าวค่ะ
เมื่อไหร่ร้อนเมื่อไหร่อ้าวเมื่อไหร่รู้สึกว่าอากาศไม่สบายไม่สดชื่นเลย
นั่นแหละคุณผู้ชมเป็นสัญญาณหนึ่งที่พอจะจับสังเกตได้ว่าเดี๋ยวฝนตกแน่นอน
เพราะถ้าดูจากโมเดลนี้แล้วโอ้โหประเทศไทยแดงกำเลยนะคะ
อุณหภูมิแปะสี่สิบองศาแล้วค่ะเพราะฉะนั้นช่วงกลางวันจะร้อนจัดร้อนจี
อย่างไรก็ตามระมัดระวังกันด้วยและดูจากโมเดลคาดการณ์นี้แล้วนะคะ
จะพบว่าช่วงบ่ายค่ะจะมีฝนตกแถบภาคตะวันออกนะคะ
นับแต่จันทบุรีตราดระยองชนบุรีลามไปถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
และภาคใต้ตอนบนอย่างเพชรชบุรีและประจวบคิริขันกันด้วยนะคะ
ก็เป็นเรื่องที่เราต้องคาดการณ์และเตรียมพร้อมกันเอาไว้ด้วยค่ะ
แต่คุณผู้ชมคะช่วงนี้นะคะปัญหาพายุฤดูร้อนเนี่ยตกลงมาใช่ไหมคะ
กินพื้นที่ภาคอีสานหลายจังหวัดก็เลยทำให้เกิดผลกระทบแบบนี้ล่ะค่ะ
นี่คือเมื่อวานนี้นะคะพายุฤดูร้อนพัดถล่ม
หลายพื้นที่ค่ะในอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมา
ทั้งลมทั้งฝนทั้งลูกเห็บมาพร้อมกันเลยค่ะพัดถล่มสี่หมู่บ้านในพื้นที่นี้นะคะ
ส่วนที่จังหวัดสุรินค่ะหลังจากที่ฝนตกกระหน่ำ
ก็ทำให้น้ำท่วมอุโมงทางลอดถนนสูงหกสิบเซนติเมตร
เด็กโรงเรียนบ้านบักจรังต้องจูงจักรยาน
ลุยน้ำกลับบ้านกันอย่างทุลักทุเลค่ะแต่ว่าล่าสุดนั้น
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยเหลือนะคะโดยการสูบน้ำออกมาเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
นอกจากปัญหาเรื่องของฝนถล่มลงมาแบบนี้แล้วนะคะภาคเหนือยังคงมีปัญหาเรื่องวิกฤตหมอกควันไฟป่าค่ะ
ที่จังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้สถานการณ์ยังคงวิกฤตนะคะ
สภาพทั่วทั้งเมืองเชียงใหม่ก็ถูกปกคลุมไปด้วยหมอกควันสีขาว
ประชาชนได้รับผลกระทบทั้งแสบตาแสบจมูกต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยป้องกันฝุ่นขนาดเล็กค่ะ
คุณภาพอากาศที่เชียงใหม่ยังคงเกินค่ามาตรฐานอยู่นะคะเรียกได้ว่าติดอันดับท็อปๆของโลก
ต้องตรวจสอบกันทุกวี่ทุกวันเลยนะคะใน แอร์ โฟร์ ไทย หรือว่า แอร์ Visual ก็ได้ค่ะ
ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเพราะว่าช่วงนี้อากาศก็ยังคงแปรปรวนแล้วก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือกับฝน
ส่วนใครอยากจะไปท่องเที่ยวนะคะยังคงจะต้องคุมเข้มตั้งกาดให้ดี
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็เว้นระยะห่างรวมถึงล้างมือบ่อยกันด้วยนะคะ
เตรียมตัวไปทำงานไปท่องเที่ยวกันก่อนแล้วพบกันใหม่ในรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ดูด้วยตาด้วยใจ